ดูเรื่องของสงครานหน่อย แม่นี่ขนาดปีนี้ว่าจัดกันไม่ค่อยได้เนี่ยนะ ค่ะ
ค่ะยังเดือดกันไม่หยุดนะครับล่าสุดเนี่ยคลองส่งน้ำที่โคราช
ท่านผู้ชมไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ฮะ คือเนี่ยทีแรกชุลมุนวุ่นวายต่อยกันอย่างนี้ก่อน
ค่ะ แล้วมีคนนึงเนี่ยเอาปืนมา แล้วไปตบเขาเลย โอ้ โทษนะคะ
ที่ดีก็มีทำไมไม่ยืนอะทำไมไปอยู่ตรงที่ยากเนี่ย
กิ้งกันไปก็กิ้งกันมาคือก็คงจังหวะเนี่ยมันอะไรกันคะเนี่ย
สองฝั่งแล้วมาเจอตะลุมบอลกันเนี่ยในคลองส่งน้ำพอดี
แต่ทีนี้เนี่ยตอนที่มีคนที่เอาปืนออกมาแล้วเอาไปตบหน้าเขาเนี่ยค่ะ
ปืนมันลั่นด้วยนะฮะ แล้วปืนเนี่ยมันไปโดนหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งที่เขาอยู่แถวนั้น
อ้าว โดนลูกหลงเข้าไปเลย บาดเจ็บโชคดีไม่ถึงตายนี่ บาดเจ็บไปเลย
เขาอีก แล้วทีนี้ไม่รู้ยังไงนะ หรือตำรวจมาเรื่อยยังไงแบบแยกย้ายชุลมุนวุ่นวายไปหมด โอ้โหตายแล้ว
ค่ะ โอ้โหตรงนี้คือคลองส่งน้ำชลประทานนะครับที่บ้านโคกสะอาดอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ นี่ฮะโอ้โหคนที่ถ่ายคลิปได้เนี่ยเขาชื่อแบงค์นะคือแบงค์เนี่ยบอกว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกัน
เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยว รวมทั้งคุณแบงค์ด้วยกับเพื่อนเนี่ย
เขาก็มาเล่นน้ำนะมาสนุกสนานกันในช่วงสงคราน
มีไม้ด้วยนะมีอยู่คนหนึ่งเอาปืนออกมาไปตบหน้าเขาปืนลั่นไปนัดหนึ่ง
ไปโดนขาข้างซ้ายของผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นหญิงสาววัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีที่นั่งอยู่ริมฝั่งคลองส่งน้ำ
ได้รับบาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ชายนะฮะที่ถูกปืนตบหน้านี้ก็คิ้วแตก
นี่ฮะก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
เจ้าของคลิปเนี่ยคือคุณแบงค์เนี่ยบอกว่าเขาก็เอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพราะว่าอยากจะให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยได้ถูกดำเนินคดี
จะได้เป็นหลักฐานให้กับคนที่ต้องแบบเจ็บแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ก็คือผู้หญิงที่ถูกกระสุนปืนลูกหลง
แล้วพอเขาโพสต์คลิปไปเนี่ยผู้ก่อเหตุโทรมาหาเขา
ขู่ให้ลบคลิปไม่งั้นเนี่ยจะดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรประมาณอย่างนั้น
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าถ้าเกิดลบคลิปก็จะให้เงินด้วย
แต่ว่าแบงค์เขายืนยันว่าเขาไม่ลบคลิปเพราะเขาไม่ต้องการเงิน
แต่ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนเจ็บ
สงสารคนเจ็บไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลยที่มันไล่ตีไล่ต่อยกันเนี่ย
เอาปืนมาไล่ตบกันเนี่ยแต่ต้องมาโดนกระสุนปืนลูกหลง

ใช่ครับผมบอกผมไม่เอาเงินผมต้องผมสงสารคนเจ็บ
ฝั่งนั้นก็โทรมาว่าพวกผม
ว่าแล้วมึงเสนออะไรวิญญาเขาเหลืออะไรมึงเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ จริงๆจุดประสงค์ที่เราลงคือเราอยากจะแบ
คือต้องการความเป็นธรรมครับให้คนเจ็บครับสงสารผู้หญิงครับ
นี่ฮะเอาเป็นว่าก็ด้วยคลิปหลักฐานตรงนี้นี่แหละครับ

ทำให้สพศรีคิ้วเนี่ยสามารถติดตาม
จับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ

เรียกตัวมาดำเนินคดีแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

ชื่อนายพลวัฒน์นะฮะอายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอสูงเนินนะ
คือหลังจากที่เห็นคลิปอะไรตัวเองด้วยเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเขาก็มาพบพนักงานสอบสวนเลยนะ

เอาปืนมาด้วยปืนพกเก้ามอมอ
กระบอกมีเครื่องกระสุนปืนเนี่ยอีกสิบนัดด้วยกัน
นี่ฮะถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เรื่องกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
เรื่องมีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการพกพาอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตอะไรพวกนี้ฮะ
นี่ครับเขาก็รับสารภาพแล้วฮะตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
แต่ที่ที่ทำให้เห็นเลยก็คือว่าแสดงว่าคุณมาเที่ยวงานสงครานกันเนี่ย
คุณพกปืนมาด้วย พกปืนแบบพร้อมใช้ด้วยนะคะ
ใช่เออคือใส่กระสุนเอาไว้ขึ้นไกลเรียบร้อยเลย
ก็ปืนมันลั่นเนี่ยไปโดนเขาบาดเจ็บเนี่ยใช่ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมโอ้โหพกปืนมาอย่างนี้